รายการหาคู่รายการแรกที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาเป็นตัวกำหนด

คุณจะเชื่อเสียงของหัวใจคุณ

จะเป็นคนทำนายดวงให้กับหนุ่มโสดครับ
และสาวโสดทุกๆคนเลย
แล้วก็ขออวยพรก่อนเลย ว่า

เราจะไม่มีการบอกตัวเลขเลื่อนอะไรแบบนั้น

โชคดีโชคดีทุกคน

โดยเฉพาะให้คนเกิดวันจันทร์และวันอาทิตย์

ที่บ้านมีใครวันจันทร์วันอาทิตย์

วันนี้เรามีหนุ่มโสดมาให้สาวโสดของเราเลือกถึง สี่ คนด้วยกัน

นิสัยเป็นยังไงอยู่กับเราได้ไหม

วันนี้เพื่อนทั้งสองคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับที่มาช่วยเลยสองคนนี้

เคยสแกนหาแฟนให้เพื่อนไหม
ผมเนี่ยผ่านเรื่องราว

ฉะนั้นผู้ชายที่มาวันนี้ไม่ น่ารอดไม่น่ารอดสายตารู้ เลย แน่โดน แน่

เหมือนกันเหมือนกันไปนะคะ ในกลุ่มเพื่อนมีแต่เพื่อนสาวสวยทั้งนั้น เราก็ต้องคอยสแกนเลยใครมาจีบ ครับ

เดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์เลยให้เขาวิเคราะห์เลย
ได้ เลย อะวัน นี้สแกนกันอย่างเต็มที่

เรามาพบกับสาวโสดคนสวยของเราในวันนี้

อยู่ดีๆ รายการของเรามันก็สดใสขึ้นมาทันที
เดี๋ยวหนูมาคนเดียวมันไม่สดใสเหรอ

ไอ้ตุ้ยอะมันง่วงนอนมาก

พี่ครับผู้ชายมีกี่คนฮะ

สี่ สี่ เพิ่มเป็นห้านะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้

สวัสดีค่ะ นิวกมลชนกซื่อสุนทร

ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานธนาคารค่ะ
เบื่อแล้วเป็นคนโสดอยากเป็นคนโปรดบ้างจังค่ะ

เอางี้ถามก่อนว่าโสดมานานแค่ไหนแล้วคุณนิว

ก็ ไป ใช่ แล้ว ก็ไป ไม่จริงจังผ่านผ่านเป็นยังไง

สูงล่ำ ค่ะ ปั้มง่ายนิดนึง สูงล่ำปล้ำง่ายนิด

ก็มีพุงเลยก็ได้ค่ะ มีพุงก็ได้ หมีก็ได้

ว่า อ๋ออ๋อมันจะมี ว่าวันนี้ดวงเราจะเป็นยังไง

ทุกวันนี้ผมได้ดิบได้ดีมาจากลายเซ็นของเขา
เขาเนี่ยเป็นคนช่วยผมมาตั้งแต่ตอนเข้าวงการมาใหม่ๆ

วันนี้เรามีหนุ่มโสด
มาให้สาวโสดของเราเลือกถึงสี่คนด้วยกัน ท้ายสุดเนี่ยนะครับสาวโสดของเราเนี่ยจะเลือกหนุ่มโสดเพียงแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่เนี่ยจะโดนตัดทิ้งและอกหักกลับบ้านกันไป ครับ
ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้งสี่คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
หนุ่มโสดคนแรกของเรานะครับเขาเป็นนายแบบหน้าใสยิ้มหวาน
เขาก็จะขี้อายนิด ๆ ไปพบกับคุณไทม์ได้เล
ย
นะครับ ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นนายแบบอิสระครับผม
ก็รับงานถ่ายพวกคาเฟ่แล้วก็พวกงาน festival ต่างๆ
ที่บ้านก็ค่อนข้างห่วงอะครับเลยยังไม่มีแฟนนะครับ

มากๆเลยครับเพราะว่าไทม์เป็นลูกคนเดียวครับผม
ถ้าถามถึงเรื่องแฟนจะคบใครแม่ไม่เคยว่าครับ
แต่แม่ขออย่างเดียวอย่าพูดคำหยาบครับเพราะว่าแม่ไม่ปลื้ม
คุณเนี่ยมีอาชีพเป็นนายแบบ อิสระครับ
อิสระ คราวนี้พอเป็นนายแบบมันก็ได้เจอนางแบบเยอะแยะมากมาย
ไม่มีแฟนได้ไง โสด โสดมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย หกกับ

ลี่เกินไปมั้งครับแบบคิดว่าคุยเล่นอะไรอย่างงี้มากกว่า อ๋อ ได้ยินว่าคุณชอบถ่ายรูปอะ แต่ชอบเป็นแบบให้
ถ่ายมากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิวบอกคุณนิวอยากให้เป็นคนถูกถ่ายเหมือนกัน แย่งกันเลย
แล้วตอนนี้ ได้ครับ ถ่ายได้ไหมรูปสวยๆอะ

อยากถ่ายแบบชุดราตรีหรือชุดว่ายน้ำ

คนเดียวครับ อ่าเก็บไว้ดู อะ ก่อนจะถามเรื่องอื่นมองหน้านิวแล้วสเปคก็ป่ะ อายุยัง น้อยด้วย ดีเลยครับดีเลย โอ้โ ห ไอ้นี่อาการออก ดีเลยอะ ดี อะไร ผมเปิด ดีเลย ดีเลยคือแบบ ว่าคือ คือ พูดไม่ออกดีเลยพี่วิลลี่พี่วิลลี่

กาจออกซึ้ง

จัดงานแต่งงานให้กับคนอื่นมาเยอะแล้ว
อยากจะจัดงานให้กับตัวเองบ้าง
ขอต้อนรับคุณนันครับ
ผมนันนะครับ ปัจจุบันนะครับผมทำฟรีแลนซ์อีเวนต์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นของ staff Wedding India หรือว่างานรถโชว์นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่านอนในป่าได้หมดครับ
เพราะเหตุนี้นะครับผมถึงยังโสดอยู่ตอนนี้ครับ

ถ้าอยากกินผัก

ได้ดูไปดูไปดีมากเหมือนได้หอยเลย
ถ้าอยากได้คนน่ารักให้เลือกผมนะครับ

อ่านอ่านให้อ่านให้ชำนาญ ก่อนอ่านให้ ชำนาญอ่านให้คล่อง ใจเย็นใจเย็น

เร้าใจไหม เร้าใจมาก เร้าใจมากครับ
ก็ผมก็จัดงานแต่งให้กับคนอื่นมากพอแล้วนะครับ ก็อยากที่จะแบบจัดงานแต่งกับเราสองคนนะครับ เอา ไปไกลเลยเว้ยไปไกลเลยถึงงานแต่งแล้วอะเป็นไงผู้ชายคนนี้เตรียมมาแล้ว คุณโสดมา ไม่ธรรมดา

ผู้ชายคนนี้เตียนมาแล้วไม่ธรรมดาคุณโสดมานานกี่ปีแล้วเนี่ยหนึ่งปีครับ
ผมอุปกรณ์อะไรต่ออะไรเยอะแยะ สายหวานต้องชอบเขา
แน่นอนไปพบกับเขาเลยครับคุณลิฟ
ลิฟนะครับตอนนี้ทำธุรกิจเปิดร้านเป็นวัตถุดิบเบเกอรี่นะครับ

ผมก็จะมีหน้าที่ในการที่ดูแลร้าน
แล้วก็ดูแคชเชียร์ดูสต็อกของ
ทั้งหมดก็แจ้งไปทางพี่ชายครับผม
ปกติแล้วใช่ไหมตัวเราเองก็จะเป็นคนแบบอ๊องๆหน่อยติ๊งต๊องติ๊งต๊อง
บางทีก็จะแบบเดินพูดคนเดียวอะไรแบบนี้
ส่วนใหญ่เวลาจีบผู้หญิงใช่ไหมก็จะได้แค่คุย

ก็จะออกแบบอยู่คนเดียวมาตลอดแหละ
ในเรื่องของความรักนะครับก็จีบใครก็เป็นได้แค่เพื่อน

ขายอุปกรณ์เหรอคะ?
มีอุปกรณ์แล้วก็เป็นวัตถุดิบอุปกรณ์เบเกอรี่ครับ
มีหมดเครื่องหมุนเครื่อง โมก อะไร มีหมดเลยครับ มีทั้ง
หม้อมีทั้งเตาอบมีพวกแป้ง
ไข่มุกครบเลยครับ ครบทุกอย่างครบทุกอย่าง
ไอซงไอซิ่งถ้าอยากจะโรยบนเค้ก

อยากลอยบนตัวก็ไปหาเขาได้

คุณบอกว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยแปลกๆคือ
ชอบเดินคุยคนเดียวจนเพื่อนหาว่าบ้า
ครับ แล้วแบบ บางทีเดินแล้วก็นึกถึง อ๋ อ
นึกบทขึ้นมาจิตนาการแล้วเราก็พูดคนเดียวขึ้นมาแปลกที่สุดคือผมป่อผลไม้อยู่ตอนนั้น

ผมก็ลืมตัวว่าเพื่อนอยู่ในห้องด้วยอย่างนี้แล้วเพื่อนเขาก็ถ่ายวีดีโอ
เคยไปเช็คที่โรงพยาบาลไหมฮะ แต่
จริงๆประวัติเนี่ยเขาบอกมาแล้วครับว่าคนที่คุยกับตัวเองเนี่ย

คนที่ฉลาด แล้วมันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างฉลาดกับบ้า
ผมเปิดโอกาสให้คุณลองคุยกับคุณคุณนิว

คือตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับเพราะว่าผมหูดับตามองไม่เห็นอะไรแล้วครับ

ความน่ารักของเขาทำให้ผมตาบอดครับ

คือถ้าถามว่าตรงสเปคไหมมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ผมชอบ
คนที่สามของเราหนุ่มโสดที่เตรียมไว้ให้
ถ้าเกิดว่าคุณไปงานปาร์ตี้นู้นปาร์ตี้นี้บ่อยๆ แล้วก็คุณต้องได้เจอกับเขาแน่นอนครับ ครับ
เชิญพบกับคุณแบงค์ได้เลย

ผมมีอาชีพเป็นดีเจเปิดแผ่นตามสถานบันเทิงและร้านอาหารทั่วไปครับผม
เทคนิคก็คือจะ mix เพลงให้แบบไปในแนวเดียวกันบางทีก็จะสูงขึ้นเพื่อให้คนแบบสนุกสนาน
พอคนเริ่มเหนื่อยเราก็จะแบบดาวให้เขาพัก

เปิดพงเปิดเพลง entertain พวกคุณนั่นแหละนะฮะ อ่า

นี่แค่สแกนแผ่นให้ดูนะครับ
ลองนึกดูว่าถ้าเขาสแกตอย่างอื่นจะเป็นอย่างไร
เวลาคุณมีแฟนคุณจะ entertain แฟนคุณอย่างไรครับ
ผมจะทำให้เขาแบบสนุกสนานที่สุดครับผม
ไม่น่าเบื่อครับแต่ในแต่ละวันนะครับผม ในแต่ละ

ใช่ไม่ให้เบื่อจะให้ มีรอย จะให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
ให้มีรอยยิ้มทั้งวันเลยครับผม
เอาแต่ว่า entertain กลางคืนเยอะแยะมากมาย
แล้วทำไมไม่มีแฟนอะมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะ
คือถึงขั้นเป็นดีเจกลางคืนอยู่แล้วเนี่ย
สาวก็ต้องมาขอเพลงโอกาสคุณเพียบเลย
ผมไม่อยากแบบไม่อยากเจอผู้ผู้หญิงที่แบบไปเที่ยวในสถานบันเทิงด้วยกัน อะไรเงี้ยครับ ใช่ อ๋อไม่ชอบ

ตรงตรงครับตรงตรง

ไอ้ยะ

เฮ้ย เฮ้ยตุ้ยจดไว้เปล่า

ต้องจด นะ มันดีๆทั้งนั้นเลย ต้อง จดอะของพวกนี้เอาไปใช้ต่อได้เลยอะ

และตัดหนุ่มโสดหนึ่งคนให้อกหักกลับบ้านไปก่อน

ให้ให้โอกาสคนสุดท้าย

ตัวเขาเองเนี่ยปรับสภาพได้ไป
อยู่ในสถานการณ์อย่างเขาปรับสภาพได้
ดีมาก ยกสองมือเลย หุย
อันนี้ไม่ธรรมดาเขาเป็นคนมีโชคดีนะ

มือขวาด้วย แล้วเขาเป็นคนที่มีความฉลาด

รวยไหมถ้าเกิดว่าเป็นพูดรวยไหม รวยไหม รวยไหมรวยไหม อันนี้บอกเลย มีตังค์ตอนอายุ อายุสี่สิบเก้า สี่สิบเก้านี่รวยเลย
คุณรู้แค่นี้เกี่ยวกับ ดวงชะตาของ เขา คนต่อไปที่อยากรู้ โอเคโอเคโอเค ครับ
คนที่สองค่ะ คนที่สองเลยก็คือนันใช่ไหม คุณนันครับ วันอังคาร เขา นันนัน วันอังคารครับ

เขาเป็นเป็นภาวะผู้นำเขาไม่เชื่ออะไรใครอยู่กับเขาแล้ว

คน โอ้โห เขาจริงๆแล้ว
เขามือเนี่ยเขาไปดีช่วงกลางคน เขามีตัง
นะต่อไป นันรวยเมื่อไหร่

ห้า สี่สิบห้า ถ้ารอแบงค์ไม่ได้

เกตเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่าง

แบมือเลยครับ ฟังให้ดีครับ

นินอังคารเขานี่นะ โอ้โห ตั้งแต่เช้า
ยันเย็น Okay. นี่ก็เหมือนผมดิ เมื่อวานผมตั้งแต่เช้ายัน
เย็นเหมือนกัน ขึ้นเตียงไม่ได้ ขาเป็นตะคริว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
อันนี้เขาได้คู่ดี คู่ดีนี่คือนิวหรือเปล่าครับ อันนี้แล้วแต่คุณ อันนี้แล้วแต่คุณยิงไปก่อน ยิงก่อนแล้ว

นี่บี๊ปเล่นยิงขนาดนี้เลย
เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหมฝั่งนู้นต้องอยากรู้เจ้า
ชู้หน้าเนี่ยนะ สายตามันเว้าวอนเหลือเกินอะลิฟอะเจ้าชู้ไหม
เจอพี่ปายอะจะจะจีบ เออ ส่งสายตาก่อน ส่งสายตาครับ
ต่อ แล้ วจะถามว่าไง ก็ถ้าเห็นเขาเดินไปห้องน้ำเราก็เดิน

สวนอะเดินสวน ไม่ทัก ใคร กะไม่กะ

เดินไปเข้าห้องน้ำหาไม่เจอ เมาด้วยเมาแล้วมืด มันมืด มันมืด กูจำแล้วว่าไปทางนี้ไม่เหรอ เมาแล้วมืด ผมจะไม่ไม่ไม่เคยขอไลน์ผู้หญิงในในผับหยอดเข้าไปก่อน ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ค่อยขอไลน์ไม่ค่อยขอเบอร์แปลว่าผู้หญิง
มาขอเราก่อนเงี้ยเหรอ โอ้โห โอ้ย ใช่ครับ นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไง ผมมาคนสุดท้ายแล้วนะก็ต้องมาถามแล้วว่าไทม์เนี่ยเกิดวัน
ไหนอะไรยังไงบ้าง เกิดวันอะไรครับ คนนี้เนี่ยเป็นคนไม่ยอมเลยนะ เอาอย่างนี้จะเอาแบบนี้ส่วนมากก็จะใช้เซนส์ซะส่วนมาก สิบเก้า เสาร์ที่สิบเก้าครับ
เขาอ่านสิบเก้าเขาเนี่ยเวลาอาทิตย์อยู่คู่เกตแต่ว่าเจ้า

อลมมันรุนแรงขนาดนั้นเนี่ย
เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาปัญหามีไว้ให้ให้วันเสาร์แก้ไขแบมือ ยกสูงสูง ไอ้ยา ไอ้ ยา ไอ้นี่ไม่ธรรมดา คน แบมือนะครับ ไอ้ยา แล้ว อะ
นี่ไม่ธรรมดา โอ้โห ทั้งวัน อะอารมณ์มันรุนแรงขนาดนั้นเลย นิดหน่อยครับ ไม่ต้องอย่าอย่าอย่ามาบอกไม่ขนาดนั้น
อย่างเราเห็นติ๋มติ๋มนี้ไม่ติ๋มเลยนะ

จะต้องอกหักเพราะคุณ
คุณจะต้องตัดเขาออกจากชีวิตคุณ
หมดโอกาสแล้วไม่มีการสานต่ออะไรทั้งสิ้น
ผู้ชายที่จะต้องอกหัก

เลือกครับ
โอ้โห ตัดลิฟต์แบบไม่มีเยื่อใย
เหมือนไม่ได้ตัดกุหลาบ เหมือนตัดแบบไอ้พวกผักบุ้ง
ริมคลองที่มันทำให้น้ำไม่ไหลตัดทิ้ง

ดูเจ้าชู้คือคือด้วยสายตาเขาใช่ไหม
บางคนเนี่ยเขาเกิดมาตาเขาเป็นแบบนั้น
ตาเขาเหมือนตุ้ยอะตุ้ยเกียรติกมลรู้จักป่ะ
ไอ้เนี่ยตาแบบนี้แหละ

เขาบอกว่าเขามองคุณเนี่ยไอ้สายตาของคุณเนี่ย
มีเสน่ห์แล้วก็มีสัญญาณของความเจ้าชู้

ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะต้องคัดออกอีกหนึ่งคน

ผู้ชายอกหักกันเต็มรายการของเราเลยนะครับ
จะเป็นใครและใครคือคนสุดท้ายที่จะ

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
ช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้งสามคน
โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด
และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
คุณจะถามใครคนแรกครับ คุณนิวครับ

คุณจะถามมาเองหรือว่าคุณจะให้เพื่อนคุณถาม

เองครับยิงแบงค์ตรงๆเอาให้ล่วงครับคุณนิว
ถ้าแฟนจับได้ว่าโกหกจะทำยังไงคะ?
ถ้าแฟนจับได้ว่าโกงเรื่องอะไรเรื่องอะไรเอาให้เคลียร์ก่อน

เขาไปทำงานแล้วมีผู้หญิงมาขอเบอร์ขอไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

บังเอิญให้บังเอิญให้ดีกว่าอาจจะให้ด้วยความไม่ตั้งใจหรืออะไรก็ตาม

ผมก็จะยอมรับครับว่าแบบโอเคผมไป ให้ไลน์กับลูกค้ามาอะไรประมาณนี้ครับ

ใช่ครับว่าผมคุยถึงเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

จะแบบมีปัญหากันมากกว่านี้ครับ

เจอนิวครั้งแรกจะอุทานว่าอะไร
ถึงหน้าตาผมจะเหมือนโจรแต่ผมอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นนะครับ พี่โรเบิร์ตก็มาว่ะ หน้าพี่โรเบิร์ตก็มาถึงหน้าตาจะเหมือนโจรแต่ว่าอ่อนโยนทุกจุดซ่อนเร้นครับ ไอ้ยา ถือว่าไว นี่เป็นคนที่ถือว่าไวมาก
ที่ดีในแบบของนั้นนะคะเป็นแบบไหนคะ ก็ผมก็ชอบคนที่แบบให้เกียรติกันครับ ใช่ ก็ซื่อสัตย์ต่อกัน ให้เกียรติ กัน

เข้าไปสวมกอดทางด้านหลังคนนี้ครับเขาขอโทษนะเสียง
ที่เขาทำผิดไปวันนี้ใช่ครับ นี่อย่างนี้ใช่ไหม อะไร นี่ ขอโทษนะ ที่เขาทำผิดไป
คือคุณคิดว่าการสื่อสารด้วยการสัมผัสดีกว่าการพูดคุย

เคยทะเลาะกับแฟนแล้วไม่คุยกันนานสุดกี่วันคะ

แป๊บเดียวเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบง้ออยู่แล้วครับ

เป็นคนชอบง้อไม่ชอบอารมณ์แบบว่าต่างฝ่ายต่าง

เราง้อเลย อ่า เคลียร์เร็ว
ก็ผมก็แบบเหมือนว่าส่งสายตาก่อนครับ

โอเคพอแค่นี้ไม่ให้คุยกันนานแล้ว

นี่ นี่ gentleman

แล้วไอ้ที่คุณไปเดินแบบเดินแบบแล้วมีนางแบบสาวๆ

ไม่มี ไม่มีซ่อนเร้น ไม่มี มา

ถามไทม์ค่ะว่านิสัยไหนของผู้หญิงที่เขาทำแล้วไทม์แอบเผลอยิ้มอะค่ะ
คุณชอบกิริยาท่าทางของผู้หญิงแบบไหน อันนี้

ส่วนตัวผมชอบแบบเวลาอยู่กับครอบครัวเราอะครับ

รักครอบครัวฉันด้วย มันช่างใช่เหลือเกิน
อันนี้เป็นส่วนน่ารักที่ ที่ผู้ชายอย่างไทม์ชอบครับ ครับ อ่า

คุณจะให้นิวเก็บเงินหรือคุณเป็นคนเก็บเงิน
โอ้โหโคตรโหดร้ายตุ้ยมึงโหดร้ายมาก โอ้โห
มันเปิดประเด็นแบบบางคนไม่ได้นะ

อย่างผมผมเก็บเอง อ่าผมชัดเจนเลย อ่า อ่า

ว่าไปเลย อันนี้ลูก ผู้ชาย หรืออะไรพูดอะไร เออ
ต้องตกลงครับ แบ่งเป็นส่วนๆไปครับ

หกสิบสี่สิบ นิวหกสิบ หกสิบสี่สิบ

แล้วอย่างนี้คุณทามอยากแต่งงานอายุเท่าไหร่คะ?
ที่คิดไว้ก็ สามสิบ กว่าๆครับ

ดูแลเขาได้แล้วว่าก็ ตอนนั้นนะ ใช่ครับ พร้อมเลย จะมีลูกสักกี่คน

ต้องต้องต้องเห็นหน้าเขาเมื่อกี้
หน้าเขาแบบ เหนือมากอะดูเหนือดูจริงจังอะ จริงมากกระหน่ำ
กระหน่ำครับแล้วแต่แล้วแต่เรา

เพราะว่าพวกคุณน่ะถามเนี่ยอาจจะไม่ลึกพอ
วันนี้ผมมี เซอร์ไพรส์มานะครับใน ช่วง ล้วงลับของเรา มีใครกัน อ้าว อีกแล้วเหรอ ครับ ครับ
อีกหนึ่งสาวนะครับไอดอลยุค เก้าสิบ ของเรา
เธอสามารถที่จะแนะนำสาวโสดในเรื่องของความรักได้อย่างแน่นอน

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับเขาได้เลยนะครับ
คุณนุ๊กสุธิดา

เพราะว่าคุณมีหน้าที่มาช่วยยิงคำถาม
ล้วงลับให้กับหนุ่มโสดสามคนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะ
คุณจะต้องยิงคำถามถามผู้ชายสามคนนี้
เพื่อให้สาวโสดคนนี้ของเรา ค่ะ

แต่ก็อยากจะทราบหนุ่มๆทั้งสามคนนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยหนุ่มๆเนี่ยมองว่าคุณนิวเนี่ยน่าจะเป็นคนแบบไหน
แล้วก็คิดว่าตรงกับสเปคของเราไหม
เอาเป็นว่าผมยังไม่ได้ดูดวงเขาเลย

เห็นแต่หน้าอย่างเดียวคุณคิดว่าเขาเป็นคนแบบไหน
คุณนิวอยากจะให้ใครเป็นคนตอบคำถามของคุณนุ๊กก่อน

ดูเป็นคนเอ่อจริงใจครับ

ครับแล้วก็ซื่อสัตย์กับคนที่รักครับ
ซื่อสัตย์กับคน ที่รัก นั่นไงซื่อสัตย์คนที่รัก
ทุกครั้งที่คุณตอบคุณยิงสายตาคุณไปหาเขามากเลยนะ

ต้องยิงสิครับว่าผมชอบชัดเจน ไม่มี ไม่มีงวงเงีย

คุณเห็นเขาคุณคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
ก็เป็นคนน่ารักครับในสายตาผม
ใช่ครับผมว่าน่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์ครับ

มัน ดูจริง อ่า แต่ไอคนที่มันมาคมๆเตรียม หรือยัง

พอเริ่มที่ไทม์เท่านั้นไอ้แบงค์บอก
สบายกู อ่า ของไอ้ทอง
กูมีอีกเยอะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู

ไม่อะคุณแบงค์ครับ

น่าจะ เป็นไง

สวย เซ็กซี่ น่าจับทำเมียเลย

สาวโสดของเราก็จะปรึกษาเพื่อน

ผมให้คุณคิดกันก่อน

ขอบคุณ ครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับแหมคำถามมายิงแรงเลยนะครับปรึกษากับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ มากครับ
เพื่อนเรียบร้อย นะฮะ ต้องตัดสินใจแล้วครับคุณนิวครับเชิญทางนี้ฮะมา คุณต้องทำหน้า เรียบร้อยนะ เชิญครับ
ที่อีกครั้งหนึ่ง ผู้ชายสามคนนี้มี

ลึกๆเข้าถึงยาก โอ้โหลึกลับ อาจจะมีอะไรอยู่ ใช่
ลึกลับ เข้าถึงยากไม่รู้ว่าจริง ตกใจไหมเพื่อนซีทั้งหลาย ต้องเหนื่อย ไม่ไม่ค่อย
ตกใจเท่าไหร่เพราะว่าน้องก็ปรึกษาเราสองคนอยู่ อ๋อปรึกษาไว้เรียบร้อยแล้ว ปรึกษากันตลอด อะขอบคุณคุณไทม์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

คุณแบงค์และคุณนัน
ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้รู้แล้วว่า

มาฟังจากอาจารย์ติ๊กกินสีครับ รอบดวงสมพงษ์รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสด
ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้รู้แล้ว

เรื่องราวนี้พร้อมแล้วก็มาฟังจากอาจารย์ติ๊กกินสีครับ

คนอ่อนหวานอ่อนไหวมีเสน่ห์

เป็นคนคู่กับเขาได้ดีมากเลย

เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ

วันที่หนึ่ง วันจันทร์

จริงๆแล้วเขาเป็นคน hyper นะ อ่าเขา อ๋อเหรอแล้วเป็นคน

เขาชอบ modern สมัยใหม่ ผม
ผมว่าคุณดูลายมือเขาซะหน่อยไหม

ด้วยด้วยเขาเขาอยากได้ใครสักคนที่เป็นที่เป็นคนที่แบบว่านำทางเขาอะ

เราต้องเลือกระหว่าง วันเกิดแฟนกับรับงานนี้เอาไงวะเนี่ย

ก็ร้านปิดก็ประมาณสักตีสองตีสามเนี่ยครับ
ก็รีบกลับมาครับแล้วก็มาฉลองอีกวันหนึ่งครับผมครับ
ทำไมไม่เอานิวไปด้วยล่ะคะคุณ
กลัวเขาจะลำบากครับเพราะว่าเขาทำงานก็เหนื่อยแล้วครับ
นี โอ้ยหล่อไป่ อีก
นี่มันสามารถพลิกคำตอบเป็นหล่อได้หมดเลยว่ะ

ผมแบบว่าเป็นคนที่แบบมีเวลาให้เสมออยู่แล้ว
นี่เป็นไงแบงค์เป็นไง
กว่า อันนี้หยุดเลยไม่ทำงานไม่ทำ

ทำผมต้องหาเงินมาให้แฟนครับ อ่าเอาเด้เอา เด้ อะ ไม่ drop ว่ะ

หนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับคุณนิว

หนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับคุณนิวมากที่สุดครับ

คุณจะมีโอกาสได้พูดกับคุณนิว

ผมเป็นคนที่แบบขี้อายครับแต่เขาแบบอยากจะแบบพัฒนาตัวเองครับ
กว่าจะไปจีบคนอื่นได้เหนื่อยไม่ไปแน่นอนอันเนี้ย เฮ้ยอันนี้ปลอดภัยดูดูดูแล้วปลอดภัยอะคุณแบงค์ครับ คุณจะพูดอะไรกับคุณนิว ไม่มีใครแน่นอน ผมอยากจะถามเขากลับมาหาผมเองครับ ว่าถ้าสมมตินิวคบแบงค์แล้วนิวจะได้อะไร แบงค์ตอบเลยนะว่าได้ทุกท่า ได้ เออ ได้ทุก ท่า ได้นะทุก โอ้โห โอ้ย พ่อคุณ ได้ทุก ท่า โอ้โหเป็นแนวนั้น เลยไอ้ไอ้นี่มีมา
เรื่อยเลยครับหยอดทั้งวัน

ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วครับคุณนิวครับ

หรือดวงชะตา
เฮ้แมมเชิย

นั่นไง ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง ทำไมเลือกคุณคุณนัน
เขากำมือแน่นกำมือนิ้วแน่น

ตอนที่เขาจับมือเขาทำทำให้รู้สึกว่ามั่นคง

หลายคนเลยนะที่จับมือแล้วก็มีอะไรบอกสัญญาในมือเขา
อ้าวแล้วคุณแบงค์ไม่แน่นเหรอฮะ ไม่ค่ะ เขาจับเฉย

ตื่นเต้นมากไหมตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็แบบ drop ลงเลยครับ ก็ยังชั่วจำได้ไหมไอ้เวลาออก

สมัครมาตาม คิว อาร์โค้ดด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ ครับ
แล้วก็มาเลือกคู่ในรายการของเรากันได้เลย

ทุกวันเสาร์ครับ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

สดีครับ เออเองลองไหม

คุยค่ะคุยเดี๋ยว จริงเหรอ?

ขอไลน์เลยนะ มาสู่รายการขอขอไลน์เลย
มาพบกับสาวโสดของเราในวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อฟุกนะคะ

เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้เอาแหวนมาแต่ส่งให้ก่อนเลย
น่าจะเป็นคู่แล้ว อ่า